คุณผู้ชมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดจากเรื่องของโควิดถูกไหมคะ
หลายคนเขาก็มีความยากลำบากนะ
แต่ว่าบางคนที่มีกำลังช่วยเหลือเขาก็อยากจะแบ่งปันกันด้วย
ดิฉันไปเจอเรื่องราวนี้มารู้สึกแหมอ่านแล้วมันมีรอยยิ้มมีกำลังใจ
เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังกับชิสามาแชร์
โพสต์ถึงรายเดอร์คนหนึ่งค่ะที่เขามาส่งข้าวถึงที่บ้านของเธอ
แล้วเธอก็เห็นว่าน้องใส่รองเท้าที่มันขาดดุดดุ้ยยับเยินแบบนี้คุณผู้ชม
ภาพด้านล่างขวานะคะเธอก็เลยเอ่ยปาก
บอกว่า น้อง เห็นอย่างนี้เห็นใจเดี๋ยวเลิก งานมาหาพี่นะ โอ้โ ฮ เออ
มาเลือกรองเท้าไปใส่เลยปรากฏว่าพอน้องเขาเลิกงานปุ๊บเขากลับมาจริงค่ะ
เธอก็เลยให้น้องเขาเลือกรองเท้าคู่ใหม่ไปใส่นะแต่น้องเขาบอกว่าของผมเนี่ยต้องใส่สีดำล้วนพี่
พี่เขาก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวค่อยมารับสีดำล้วนใหม่ภายหลังแล้วกัน
แต่ระหว่างที่น้องเขากำลังเลือกรองเท้าเนี่ยคุณแคทเนี่ยเขาก็ได้พูดคุยกับน้องพนักงานคนนี้
ถามถ่ายถึงเรื่องการทำงานเหนื่อยหรือเปล่าได้เงินดีไหม
น้องเขาก็ตอบตามภาษาล่ะค่ะว่าผมเนี่ยส่งของทั้งวันเลยพี่ไม่ได้พักเลย
งานหน้าร้านผมก็ต้องทำ ผมต้องทำให้เป็นทุกอย่าง
ให้กำลังใจนะว่าสู้ต่อไปน้อง
ตอนนี้มีงานทำเนี่ยก็ยังดีอดทนทำไปก่อน

มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะแยะเลยแชร์ล่าสุดประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าครั้งแล้วล่ะ นะคะผู้โพสต์เนี่ยยังบอกอีก
ให้ในสิ่งที่น้องเขาต้องได้ใช้อะค่ะ ครับ
แล้วบอกอีกด้วยว่าถ้าหากว่ารองเท้ามันพังอีก
เธอก็มาเอาได้อีกมารับรองเท้าคู่ใหม่ไปได้อีก
เห็นน้องเขาแบบว่าขยันขันแข็งแบบนี้
แล้วเธอได้แบ่งปันเธอก็รู้สึกว่ามีกำลังใจนะคะ

รองเท้าผ้าใบผมตอนเป็นนักเรียนก็ประมาณอย่างนี้

ถ้าไม่เปื่อยไม่เละไม่ขาดไม่หลุดลุ้ยนี่ผมไม่เปลี่ยนนะจริง

ผมเป็นคนสกปรกผมชอบใช้รองเท้าสกปรก
คือแม่ผมก็จะซื้อให้ใหม่หลายครั้งแต่ผมไม่เอา
ชอบแบบเน่าเละเหรอคะ ไม่น่าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเลย เนี่ย
อุตส่าห์เล่าเรื่องดีคนที่เขารู้จักทำมาหากิน

แต่ก็ยังมีคนที่มีน้ำใจที่เขาพอแบ่งปันได้ก็แบ่งปันกัน
เรื่องดีแบบนี้คนชอบกดไลค์กดแชร์เยอะ
ก็เลยนำมาแชร์เป็นกำลังใจให้กับทุกคน